กลุ่มหนึ่งเขาก็ไปจับกลุ่มกันเล่นน้ำสงกราน
อยู่หน้าร้านเช่าชุดวิวานะคะครับอยู่อยู่ไม่รู้อีท่าไหนค่ะ

วิ่งหนีตายกระเจิงนะคะมีคนบาดเจ็บด้วยค่ะ
ไปให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปเหตุการณ์กันเลยนะคะ
อันนี้เป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีคนยิงเข้ามาแล้วสี่นัดนะคะก็
วิ่งหนีกันแตกตื่นมีกู่พงกู่ภัยอะไรกันมาค่ะ
วัยรุ่นเนี่ยบาดเจ็บจากเหตุการณ์

ส่วนอีกสองคนถูกเศษขวดเบียร์ที่คว่างปลากันไปมานะคะ
แล้วก็มีเยาวชนหญิงวัยสิบห้าปีคนนึงเป็นลมหมดสติด้วยเพราะช็อกตกใจ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลชัยนาธนเรนทรค่ะ
ในที่เกิดเหตุมีหัวกระสุนปืนสองหัว
กระจกร้านก็เป็นรูกระสุนห่างไปยี่สิบเมตรมีปลอกกระสุนปืนลูกซองหนึ่งปลอก

เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มของสิบสามเมษายนที่ผ่านมานะคะ
นายสุรศักดิ์เหรียญทองคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่า
ตอนแรกก็เล่นสงกรานอยู่บริเวณที่เกิดเหตุตามปกติ
เพราะถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนที่คนเขานิยมมาเล่นน้ำกันอยู่แล้ว
จากนั้นอยู่ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองสามนัดค่ะ
มีคนเริ่มตะโกนขอความช่วยเหลือแล้วก็เห็นผู้บาดเจ็บด้วย
ชุลมุนไปหมดเลยไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร
สอบถามเบื้องต้นก็รู้มาว่าผู้เจ็บทั้งสี่คน
ปักหลักเล่นน้ำสงกรานอยู่หน้าร้านเช่าชุดวิวา
ตอนนั้นตำรวจก็เริ่มระบายคนออกแล้วนะคะ
เพราะว่าเขาปิดไม่ให้เล่นน้ำตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้วล่ะ

จากนั้นเนี่ยก็มีคนใครไม่รู้เป็นผู้ชาย
เอาปืนยิงเข้ามาที่กลุ่มนี้จนมีผู้บาดเจ็บเลย

มือยิงเนี่ยน่าจะชื่อนายคิวอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ

ที่เคยมีเรื่องกระทบกระทั่งบาดหมางกันมาก่อนหน้านี้
หรืออาจจะไม่พอใจอะไรบางอย่าง
อาจจะยิงผิดตัวนะคะก็ยังไม่ฟันทง
แต่ล่าสุดแม่ของคนบาดเจ็บที่ถูกยิง
ออกมาชี้แจงแล้วว่านายคิวไม่ใช่คนก่อเหตุนะ
เป็นรุ่นพี่ของลูกที่จะไปเล่นน้ำด้วยกันนี่แหละ
แต่ตอนที่ลูกชายไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ย
นายคิวบอกลูกแล้วว่าให้ออกไปก่อน
มีเรื่องกับกลุ่มคู่อริฝั่งตรงข้าม

เสียงปืนก็ดังขึ้นลูกก็โดนลูกหลงไปเลย
ก็ออกมาแก้ข่าวนะคะว่าไม่ใช่นายคิวนะที่เป็นคนเกาะเหตุ
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็ปูพรมค้นหาติดตามตัวว่าใครที่ก่อเหตุครั้งนี้
เพื่อนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ